คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รู้สึกไหมว่าแต่ละอาทิตย์ผ่านไปเร็วๆเนาะแป๊บๆหนึ่งมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
แต่ยังไงก็ตามขอบคุณทุกคำถามเลยที่ส่งเข้ามาขอบคุณในความไว้วางใจ
เข้าใจนะคะเวลารักใครใจนำก่อนเลยกว่าสติจะตามมา
ถ้าฟังกันไปสติน่าจะตามมากำกับหัวใจให้ไวขึ้น หรือแม้แต่เอานะ
อย่าใช้แต่ใจอย่างเดียวใช้สติด้วยรักแต่เขาได้นะคะแต่รักตัวเองตามไปด้วย
เผื่อปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างจะทำร้ายเราได้น้อยลง
มาดูคำถามของวันนี้กันนะคะ น้องผู้ชายคนหนึ่งส่งเข้ามาเนาะ
ชื่อบีมครับพี่อ้อยขอปรึกษาพี่อ้อยครับ
บีมคบกับแฟนมาสองปี รักกันมาก แต่คุยกันนานๆไม่ได้
เป็นคนมีอีโก้สูงอารมณ์ร้อนเวลาทะเลาะจะขอเลิกทุกครั้ง
ทำให้บีมรู้สึกตลอดว่าเขาไม่เห็นเรามีค่าเลยครับ
ตอนดีกันบีมถามเขา เขาบอกว่าเพราะรู้ว่าบีมรักเขามาก
เราก็คงไม่ไปไหนละมั้ง ผมถามเขาว่าแล้วถ้าผมเกิดไปจริงๆขึ้นมาล่ะ
เขาก็บอกว่าอยากไปก็ไปไงเขาจะห้ามอะไรได้
ย้อนหลังนิดนึงนะครับตอนคบกันปีแรกแรก
เราอะคิดว่าเขาโสดแต่จริงๆแล้วผมถูกหลอก
รู้ทีหลังว่าเขาเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของผู้ชายคนหนึ่ง
และผู้ชายคนนั้นก็ยังเจ้าชู้ไปมีคนอื่นเรื่อยไม่เคยหยุด
ใจพังมากครับพอผมรู้ผมคิดว่าจะเลิก
แต่บังเอิญว่าเขาติดโควิดก็เลยกลายเป็นเรานั่นแหละที่กลับมาดูแลเขา
เพราะว่าแฟนเขาไปมีผู้หญิงคนอื่นพอดีเลยตอนนั้น
เขาก็เลยตัดสินใจเลิกเพื่อมาคบผม ฮะ แปลกนะบีม
ว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าไม่ได้ติดโควิดเขาก็ยังจะคบเราซ้อนกับผู้ชายคนนั้นน่ะหรอ
พอคบกันจริงจังบีมเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังหลายอย่าง
เช่นเขายังคุยกับแฟนเก่าอยู่หรือว่าเขาผ่านการแต่งงาน

เรื่องนี้ที่บ้านผมก็ถูกโกหกไปด้วยผมไม่กล้าบอกที่บ้านเลย
กลัวที่บ้านจะรับเขาไม่ได้ อยู่ด้วยกันมาสองปี
ผมเข้ากับลูกเขาได้ดีคอยซัพพอร์ตเขาทุกอย่าง
และเขาก็ทำตัวดีกับผมทำให้ผมไว้วางใจอย่างมาก
แต่ก็มาเจอปัญหาเรื่องที่เราไม่สามารถขออะไรเขาได้เลย
เช่นขอให้เขาพูดดีๆไม่หยาบคายเวลาโมโห
คำตอบคือก็เขาเป็นคนแบบนี้ต่ำๆแบบนี้แหละโอ้แรงจังเลยอะ
ถ้าไม่ดีพอก็เลิกไปเลย หรืออย่างผมบอกว่า
ขอให้คุยกันหรือปรับตัวเข้าหากันมันไม่ได้เป็นการตำหนินะ
หรือว่าต้องมีคนถูกหรือคนผิดแต่เขาก็ยังโกรธทุกครั้ง
หรือเรียกง่ายว่ามีอีโก้สูงมากบอกอะไรไม่ค่อยได้
เขาจะต้องสวนกลับและจบด้วยว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าไม่พอใจก็จนปัญญา ผมขอแค่เรื่องการคุย
เพื่อปรับนิสัยบางอย่างแบบดีไม่ต้องทะเลาะกันบ้างได้ไหม
แต่เขาก็ทำให้ผมรู้สึกว่าขอเขามากไปหรือเปล่า
เขาจะไม่ปรับตัวอะไรอีกแล้วการจะให้เขาตอบว่าค่ะขอโทษ
หรือจะพยายามให้ดีขึ้นมันไม่เคยมีเลยครับ
แต่ก็สังเกตได้ว่ามันลดลง และผมจะอยู่กับคนที่รักกัน
แต่ขอโทษไม่เป็นพูดนิดเดียวก็ตั้งแง่ทะเลาะ
ไม่เคยง้อผมเลยสักครั้งได้ยังไง อันนี้ถามจริงๆนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเลิกกับเขาความดีอย่างอื่นเขาก็มีเยอะ
ส่วนความผิดในอดีตผมปล่อยผ่านจุดนั้นไปแล้ว
ผมเชื่อว่าทะเลาะกันแล้วได้อะไรจากการทะเลาะผมถามตัวเองเสมอนะ
อย่างน้อยก็ดีกว่าการอยู่อย่างอดทนไม่บอกไม่ปรับ
หรือแม้แต่คำว่าอดทน ถ้ามีคำพวกนี้ขึ้นมา
เขาบอกว่างั้นเลิกกัน อาจเป็นเพราะว่าเขากลัวโดนทิ้งหรือเปล่า
ทำตัวให้มั่นใจว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เขาเหมือนคนถืออีโก้และแสดงออกว่ารักไม่เป็น
ง้อใครไม่ได้ ยังไงก็ตามคือเลิกก็คือเลิก
การดูแลเอาใจใส่ทำกับข้าวล้างจานซักผ้าทำหน้าที่
ก็คือเขาก็น่ารักในจุดนี้นะครับซึ่งบีมก็ช่วยเขาทำทุกอย่างนะ
ไม่ได้อยู่อย่างธาตุแต่อย่างใดกับการขอแค่ว่าใจเย็น
พูดกันดีไม่หยาบคายเวลาโมโหขอให้ปรับตัวเล็กน้อยแบบนี้
แค่นี้เองครับทุกวันนี้ผมต้องเลิกมีเพื่อนผู้หญิง
ผมห้ามเล่นทวิตให้ผมเลิกตามแอคของผู้หญิงคนนั้นคนนี้
กลัวผมจะมีคนอื่นผมก็ทำให้ทุกทีแต่ทีเขาไปเลือกนาฬิกาให้คนอื่น
คุยเล่นกับใครก็ได้สนิทจนผู้ชายที่มาจีบส่งของมาให้กันถึงบ้าน
พอบีมถามเขาเขาบอกว่าอย่าประสาทแดกแหกตาดูได้ว่าผู้ชายคนนั้นสูงส่งแบบนั้น
จะมาเอาผู้หญิงแบบเขาทำไม บีมพูดสุภาพสุภาพนะครับ
แต่จริงแล้วเหมือนเขาดูถูกและทำร้ายจิตใจตัวของเขาเอง
ไม่รู้สิผมขอแค่นี้ผมขอมากไปหรือครับพี่อ้อย
ที่ผ่านมาผมลองมีคนกลางช่วยเจรจาสุดท้ายทุกวันนี้เขาเลิกคบกับคนกลางไปแล้ว
หลายคน ผมอยากให้เขาฟังพี่อ้อยครับ เขาชอบฟังพี่อ้อยมาก
เขาไม่น่าจะเลิกคบพี่อ้อยนะครับ ไม่แน่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะ
และผมเองก็อยากทำให้ดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้
อาจจะดูเหมือนทิ้งระเบิดแต่คิดว่าเวทนาผมเถอะครับพี่
ผมไปไม่เป็นแล้วจริงๆครับ อืม แปลกดีเนาะเอาอย่างนี้น้องบีม
ก่อนจะแก้ที่เขาพี่อยากให้ปรับใจและวิธีคิดของเราก่อนนะคะบีม
รักใครอย่าถึงขั้นสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะ
เป็นแฟนเขาเราก็ต้องชอบตัวเองตอนอยู่กับเขาด้วย
ไม่ใช่ลนกลัวกลัวจนไม่มีความสบายตัวหรือสบายใจ
ความรักคือการเลือกกันของคนสองคนค่ะเราเลือกเขาและเขาเลือกเรา
ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายพยายามแต่เพียงผู้เดียว
หรือแม้แต่ก้มหน้าก้มตาอดทนในขณะที่อีกคนไม่เคยรู้ตัว
รักกันต้องใส่ใจไม่ใช่เอาใจมากมายจนอีกฝ่ายเริ่มเอาแต่ใจ
ซึ่งตอนนี้พี่รู้สึกว่าผู้หญิงของหนูเป็นแบบนั้น
ถามตัวเองดีๆก่อน เรามีความสุขกับรักครั้งนี้จริงหรือเปล่า
หรือแม้แต่เรารักเขามากพอที่จะเดินหน้าต่อกับเขาแบบทำความเข้าใจไหม
ถ้าคำตอบของน้องคือใช่ มาเราจะเดินหน้าสู่วิธีต่อไปกัน
เอาอย่างนี้ค่ะคนเราไม่มีใครไม่มีอีโก้
กว่าจะผ่านชีวิตมาจนถึงวัยนี้ทุกคนล้วนมีวิธีในการดำเนินชีวิต
หรือว่าประคองชีวิตจนรอดปลอดภัยมาถึงวันนี้
เขาต้องเชื่อใจในวิธีของเขาบ้างแหละ แต่ที่พี่ติดไม่ใช่อีโก้แฮะ
คือวิธีการพูดคุยกันภาษาคนรักจะอีโก้ก็ได้นะ
ดื้อเงียบก็มีให้เห็นเยอะแยะนะคะ ประเภทที่ไม่เคยเชื่อสิ่งที่แฟนเตือนเลย
แม้จะเตือนด้วยความหวังดีก็ตามแต่เขาก็ไม่ใช้ภาษาพูดแบบนี้กันนะคะ
อันนี้คือปัญหาไม่ใช่อีโก้คือการไม่ให้เกียรติกัน
การบอกว่าคนต่ำอย่างฉันใครจะมาเลือก เดี๋ยวนะทำไมด้อยค่าตัวเองขนาดนั้น
อีกอย่างค่ะคำพูดของคนใช้แรงในการพูดไม่ต่างกัน
ออกเสียงพูดทั้งทีทำไมไม่พูดกันดีๆในเมื่อนี่คือคนที่เรารักกันไม่ใช่หรือ
และพอบอกว่าคนต่ำอย่างฉันใครจะมาเลือกอ้าวก็บีมเลือกเขาไง
แปลว่าบีมถูกดูถูกไปด้วยเหรอคะ
น้องบีมบอกว่าเอ๊ะหรือว่าแฟนหนูเนี่ยกลัวโดนทิ้งก็เลยพยายามข่มเราหรือเปล่า
ว่ามันดูไม่เป็นเหตุเป็นผลนะกลัวโดนทิ้งยิ่งต้องน่ารักค่ะ
ดูแลคนที่เรารักดีให้เขามีความสุขในการอยู่ข้างเราเขาถึงจะไม่ทิ้งไง
ไม่ใช่ว่าทำในสิ่งที่กดดันพูดจาแย่ข่มหยาบคายชิงบอกเลิกแล้วเขาจะได้ไม่ทิ้ง
นี่ไงมันเป็นเหตุเป็นผลตรงไหนอะคะ
ยิ่งเห็นเรายอมยอมยอมจนเสียความเป็นตัวของตัวเอง
เขาเลยยิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นของตายหรือเปล่า
โลกนี้ไม่มีใครเป็นของตายของใครนะคะ
เจอคนที่ทนเราได้แม้ในวันที่เราไม่น่ารัก
ยิ่งต้องรู้จักดูแลคนคนนั้นให้ดีๆรู้ตัวให้ไวขออภัยให้ทัน
เจอรักแท้แต่ดันดูแลเขาเป็นแค่ของตาย
ความรักไม่มีอะไรเสมอไปค่ะอย่าคิดว่าวันนี้รักมาก

ไม่จริง เมื่อจุดไฟเราก็ต้องหาวิธีประคับประคองไฟดวงนั้น
สว่างได้นานที่สุด ความรักคือแบบนั้นแหละ
ค่อยคุยค่อยทำความเข้าใจ ยิ่งตอนที่เราเตือน
และเขาโมโหฟูมฟายเรายิ่งต้องใจเย็นให้เขาเห็นว่า
แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่ารักกัน การที่เขาไม่ให้เรามีสังคม
พี่ว่าเป็นข้อห้ามที่ประสาทเสียที่สุดนะ คือแปลกมากที่น้องยอมอะ
เดี๋ยวก่อนการที่น้องไม่สามารถจะคุยกับผู้หญิงคนไหนในโลกได้เลย
บอกเขาด้วยว่าอย่าดูถูกกันเลยนี่เราเลือกเขานะเพราะเรารักเขา
ไม่ว่าเราจะไปเจอหรือไปคุยกับใครหรือมีเพื่อนฝูงมีสังคม
ไม่ได้แปลว่าเราหวังจะไปฟาดกับคนเหล่านั้นเสมอไปช่วยเชื่อใจกันหน่อย
และสำหรับแฟนน้องบีมนะคะถ้าชอบฟังพี่อ้อย
พี่อ้อยจะบอกกับน้องว่า อย่าให้คนบางคนมีค่ามากที่สุดตอนหลุดมือนะ
ตอนอยู่ไม่ดูแลอย่ามารู้สึกแย่ตอนเขาจากไป
วันนี้น้องเจอคนรักที่ดีและเขาก็รักน้องมาก
ช่วยเห็นคุณค่าและดูแลน้องบีมอย่างดีด้วย มีความสุขในการเดินไปด้วยกัน
คำพูดประเภททำร้ายจิตใจหรือประชด ไม่รู้จะพูดไปทำไมอะค่ะ
ถ้ามันบรรทอนความสัมพันธ์ระหว่างเรา เอาจริงๆนะคะ
อายุคนเราไม่สั้นไม่ยาวเราไม่รู้ว่าเราจะจากกันเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ
วันที่ยังอยู่ด้วยกันทำไมไม่รักษากันดี
ถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นกัน น้องจะมาเห็นคุณค่ากันในวันนั้นหรือ
และในที่สุดถ้าบังเอิญว่าไม่ได้อยากเลิกจริงอย่าพูด
บางครั้งนะคะเราพูดไปงั้นแต่คนที่ฟัง
เขาบรรทอนจิตใจนะเขาถูกทำให้บรรทอนไปเรื่อย
และเหมือนซ้อมเลิกไปเรื่อยอะค่ะ แล้ววันหนึ่งถ้าเขาไป
เราอาจจะเสียใจถ้ารู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือการทำให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน
สั้นลงเรื่อยๆ แต่ทั้งหมด ถ้าบังเอิญว่าน้องไม่ได้รักน้องบีมขนาดนั้น
เสียดายคนดีก็ช่วยปล่อยให้เขาไปเจอคนดีที่รักเขามากกว่าเรา
อย่าอยู่ทนหรือทนอยู่แล้วทำร้ายกันอย่างนี้เลย
คนเราไม่มีใครไม่จากกันนะคะสุดแท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไข
แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อน วันหนึ่งเราก็จะกลายไปเป็นความทรงจำที่ดีของกันและกัน
เราไม่อยากอยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีที่สุดของกันและกันหรอคะ
บอกกับน้องแบบนี้ อืม ถ้าพี่เป็นคนกลาง และน้องอยากจะมีความรักดี
แต่น้องฟังแล้วน้องโกรธพี่พี่ยอมให้น้องตัดพี่ออกจากชีวิตเลย
ขอแค่ให้น้องได้วิธีคิดและปรับเอาไปดูแลชีวิตคู่ของตัวเอง
มีอีโก้พี่ไม่ว่าขอแค่ฟังกันสุขก็แบ่งปันทุกข์ก็แบ่งเบา
อย่าทำให้คนที่อยู่ข้างเราเขาเศร้าทั้งที่เรายังอยู่ด้วยกันแบบนี้
และทำไมถึงทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาทุกข์เนาะที่อยู่ข้างๆเรา
ที่สุดค่ะไม่มีใครด้อยค่าเกินกว่าจะมีความรัก
อย่ามองว่าตัวเองต่ำต้อยถ้าจะรู้สึกแบบนั้น
ไม่ถามตัวเองแหละคะว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยขนาดนั้น
เราจะฟื้นฟูตัวเองทำตัวเองยังไงให้มีคุณค่ามากขึ้น
เพื่อคนที่รักเราจะได้ภูมิใจในการยืนข้างกัน
มันดีกว่าการกระหน่ำด่าตัวเองแบบนี้อยู่ร่ำไปไม่ใช่หรือ
ฝากให้บีมและฝากให้แฟนของบีมด้วย
ในที่สุดค่ะรักกันดูแลกันพูดดีๆให้กันและกัน
อย่าทำร้ายกันด้วยคำพูดเพราะคำพูดพูดพูดไป
คนพูดไม่รู้สึกอะไรแต่คนฟังสามารถทำร้ายเขา
ด้วยคำพูดของเราทั้งชีวิตนะคะ
อยากให้น้องจับมือกันแน่แล้วเดินหน้าต่อไปกันให้ได้นะ
เชื่อไหมตอนพี่อ้อยอ่านคำถามครั้งแรก
พี่แอบรู้สึกด้วยซ้ำว่าหรือแฟนไม่ค่อยรักเรา
แค่หลอกให้เราแล้วก็คบซ้อนเรามาเรื่อย
พี่รู้สึกแบบนั้นนะว่าเอ๊ะรักเราน้อยไปหรือเปล่า
แต่ในเมื่อเติบโตมาเดินมาด้วยกันถึงวันนี้
เอานะพี่ขอให้เขามีความรักให้กับเรามากขึ้นเรื่อยก็แล้วกัน
และเมื่อรักใครอยู่กับคนนั้นดูแลกันอย่างเต็มที่
แบบที่ทำให้แต่ละฝ่ายมีความสุขมากที่สุด
ไม่ใช่อยู่ใกล้เราแล้วต้องอดทนหรืออยู่ใกล้เราแล้วต้องทุกข์นะคะ
ขอให้มีความสุขมากขึ้นเรื่อยแล้วกันทั้งบีมและแฟนของบีมด้วยนะ